พาไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะที่ชัยนาธ
ผู้ชายคนนี้เขาเดินทางมาที่ทำงานของเขา
ก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดัง
ปรากฏว่าเขาไม่ได้รับคำสั่งถูกแจ้งว่าเลิกจ้าง

เขาเครียดมากโวยวายเสียงดัง
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพเต็มว่าเขาทำแบบนี้
กลางลานจอดรถเลยค่ะ

คือที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะมีทั้งตำรวจ
แล้วมีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่น

เขาแก้ผ้าล่อนจ้อนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะนี่เป็นห้างที่ชัยนาธนะคะ
แล้วตำรวจสพเมืองชัยนาธก็ต้องเข้าไป
พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมนี่อันนี้จังหวะที่ ใส่กางเกงละ

ผู้ชายคนนี้ที่เขาเครียดเนี่ยคือในจิ๋วอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
เป็นพนักงานในร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็อยู่ที่ห้างแห่งนี้นี่แหละค่ะ
จิ๋วเนี่ยเขาได้ฟังคำพูดที่มันเจ็บปวดหัวใจ
ที่มันบาดใจเหลือเกินเพราะว่าทางร้านเนี่ยเลิกจ้างเขา
ให้เขาพ้นสภาพพนักงานเขาก็เครียดค่ะ
คือไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วมันสุดแล้วจริง
ตำรวจพยายามที่จะให้สงบสติอารมณ์แล้วก็ใส่เสื้อผ้า
นี่คุยอยู่ประมาณสิบกว่านาทีเหมือนกันนะคะ
ไม่ยอมใส่เสื้อผ้าเลยและอารมณ์คุณผู้ชม
มันยังพรุ่งพลาดอยู่ตลอดเลยเสียงดังเลยค่ะ
เพื่อนร่วมงานก็ต้องค่อยมาเข้ามามาช่วยปลอบประโลม
ท้ายที่สุดยอมใส่กางเกงแบบนี้นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่นายจิ๋วเนี่ย
มารับทราบคำสั่งปลดออกจากการเป็นพนักงาน
ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเขากลับไปที่ห้องพักในตัวเมืองเชน

เหมือนกับไปตั้งสติปรากฏว่าช่วงค่ำเนี่ย
กลับมาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ทำงานนั่นแหละ
แล้วก็ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายว่าโดนสั่งปลด
ตอนนั้นลูกค้ามาสั่งอาหารอยู่ก็เยอะนะ
จิ๋วก็ไม่แคร์สายตาใครเลยค่ะ
ถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็เดินไปเดินมาในห้าง
จนมีคนโทรแจ้งตำรวจเขาก็เดินออกมาตรงลานจอดรถตรงนี้
แล้วก็ยังเดินแก้ผ้าอยู่จนตำรวจต้องมาเกลี้ยกล่อม
แล้วก็รับตัวนายจิ๋วไปสงบสติอารมณ์
ทีนี้ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเห็นว่า
เมื่อสักครู่นี้มีเพื่อนของนายจิ๋วคอยเกลี้ยกล่อมให้เขาใส่เสื้อผ้า
นักข่าวของเราค่ะพยายามติดต่อไปหาเพื่อนของนายจิ๋ว
ติดต่อไปหาครอบครัวทุกคนปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ
แล้วก็บอกว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวของนายจิ๋วแล้วก็กลัว
ถ้าเกิดว่าให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลหรือว่าเป็นข่าวเป็นคราวไปอีก
นายจิ๋วจะเครียดกว่าเดิมแล้วก็คิดสั้นนะคะ